คราวนี้เป็นเรื่องของคู่รัก ซ้อนมอเตอร์ไซค์ตีตั๋วหนังดูหนังรอบดึก
พอหนังจบปั๊บเข้ามาในห้างไปแงะตู้โทรศัพท์มือถือ
ขโมยไปเดือนเดียวเนี่ยกวาดไปสามห้างนะคะคุณผู้ชม
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เนี่ยเห็นชัดเลยคือคนเขาโพสต์คลิปนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงหน้าตาดีเลยนะคุณครับ
เดินมาด้อมมองแล้วเห็นไหมตู้มือถือเนี่ยจริงเขาปิดแล้วไง
คือมาดูหนังรอบดึกใช่ไหม แล้วห้างมันปิดแล้วนะฮะ ใช่
ก็เข้ามาในโซนโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปด้อมมอง
กวาดเอาไปค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เหตุการณ์เกิดประมาณสักช่วงสี่ทุ่มกว่า
แล้วผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้ค่ะก็เดินไปด้วย
ระเวนงัดตู้ในร้านขายมือถือได้ไปทั้งหมด สิบสี่ ร้าน
แล้วคุณคิดดูจากช่วงสี่ทุ่มนะ
ใช้เวลาปฏิบัติการยาวไปจนถึงตีหนึ่งกว่า
ได้ทรัพย์สินไปก็โทรศัพท์มือถือเอ่ย ไอแพด เอ่ยรวมมูลค่าเป็นแสนนะคะ
โดยผู้หญิงเนี่ยเขาก่อเหตุสามห้าง
คาดว่าน่าจะงัดร้านรวมๆกันแล้วรวมสามห้างเนี่ยนะมากกว่า ยี่สิบ ร้าน
แล้วทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะ ทางตำรวจสนท่าข้ามเนี่ย
จับกลุ่มตัวโจรสาวรายนี้ได้แล้วนะคะ
คือนางสาวปวีนาเสือพิทักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งก็มีหมายจับของศาลธนบุรีในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ส่วนผู้ชายก็คือนายชโลธรจันทโรธ
ข้อหาก็คือร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะ ทั้งสองคนนะคะรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
คือเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาตกงาน
ทีนี้พอตกงานก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้จ่าย
ก็เลยเริ่มก่อเหตุครั้งแรกสักช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคม
อยู่ในพื้นที่ของสนบางยี่ขัน
พอทำสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ
ก็เลยมาก่อเหตุต่ออีกวันที่เก้าธันวาคม
รอบนั้นเนี่ยได้โทรศัพท์มือถือไป สิบหก เครื่องนะคะ
มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์ไปอีกจำนวนมากเลย
ในพื้นที่ของสนภาษีเจริญ

แล้วก็จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะทางเธอก็รับสารภาพ
บอกว่าทุกครั้งเวลาที่จะก่อเหตุเนี่ย
จะเลือกห้างที่มีโรงหนัง

พอดูเสร็จเรียบร้อยปั๊บออกมาจากโรงหนัง
ก็จะทำทีเดินเข้าไปโซนโทรศัพท์
แล้วก็ไปงัดแงะเอาโทรศัพท์ไป
โทรศัพท์ที่ได้เนี่ยก็จะไปขายให้กับชาวต่างด้าว
ราคาก็เท่ากับที่ร้านเขาตั้งราคาขายไว้อะค่ะ
พอได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่ายต่าง

พอมีข่าวแบบนี้มาแล้วคนรู้ว่าจับตัวได้แล้วเนี่ยนะ
นี่ดูสิผู้เสียหายมากันเต็ม
โรงพักเลยค่ะมาชี้อันนี้ของฉันอันนี้ของฉันค่ะ
คือมาขอดูตัวผู้ต้องหาดูของกลางที่ยึดมาได้
บอกว่าร้านพี่เนี่ยนะโดนงัดมือถือไปตั้งสิบเครื่อง
แต่ว่าของกลางที่มาดูดูเนี่ยเจอเก้าเครื่องเท่านั้นเอง
อีกเครื่องหนึ่งคือขายให้กับชายชาวต่างด้าวไปแล้วหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะไปตรวจสอบต่อด้วยนะคะ ครับ